เป็นเหตุวิวาทะระหว่างรอปภที่เขาดูแลหมู่บ้าน
หมู่บ้านหนึ่งย่านพระรามเก้า
ไปมีเหตุทะเลาะวิวาสกับผู้ชายคนหนึ่ง
ขับรถเข้ามาจะเข้ามาในหมู่บ้าน

เพราะว่าผู้ชายคนนี้ต้องการที่จะใช้ทางของหมู่บ้าน

ทีนี้รอปภเขาก็ถามหาบัตรประจำหมู่บ้าน

รอปภเขาก็เลยบอกว่าเพราะฉะนั้นคุณผ่านไม่ได้
ทีนี้แหละค่ะก็เลยเกิดการไม่พอใจสุดท้ายทะเลาะกัน
อยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยค่ะ

วันนี้แม่เข้ามันคืออะไร เอาอย่างนี้แล้วกันไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมเข้าใจคุณนะผมฝากคุณไป นี่สอง แล้วแล้วผมเข้าประจำอะ เนี่ยไม้มันก็ไม่ได้มีอะไรแค่ดึงออกมันก็มันก็ออกแล้วเนี่ยเนี่ยมันก็ออกได้เนี่ย เนี่ยดึงออกมันก็ออก ได้ผม ออกประจำเนี่ย เป็นอะไร เอา เอา อันนั้นมันดึงออกได้ ค่ะแต่เราต้องทำตามหน้าที่นะคะคุณท่านผมจะ ไปเนี่ยลองชนออกดูก็ได้เป็นยังไง

ไม่ได้นะคะคุณท่านไม่ได้

เขาก็พูดดีนะ ผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะเป็นเพื่อนรปภนะ ค่ะ

จริงแล้วภาพคลิปเนี่ยเล่าเรื่องหมดแล้วแหละ
คือผู้ชายคนที่ขับรถยนต์สีขาวเนี่ย
พยายามที่จะขับผ่านหมู่บ้านเพื่อที่จะไปลัดขึ้นทางด่วน
ย่านพระรามเก้าแล้วปรากฏว่ายามเขาก็ทำหน้าที่ของเขา
เขาก็บอกแบบนี้ว่าผมทำตามหน้าที่
ไม่สามารถที่จะให้คุณผ่านไปได้เพราะคุณไม่มีบัตรของหมู่บ้าน
แล้วเนี่ยแล้วเนี่ยพยายามที่จะเอาไม้กั้นออกคุณดูสิ

เขาก็วิพากษ์วิจารณ์แน่นอนนะคะว่ากระแสเนี่ย
มันเทไปทางฝั่งคนขับรถสีขาว
ทีนี้มีคนหนึ่งให้ข้อมูลน่าสนใจมาก
เขาบอกว่าคือจริงเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
ใครที่ขับผ่านไปมาไม่ต้องมีบัตรของหมู่บ้าน
แต่ระยะหลังเนี่ยมันต้องมีไงเพราะฉะนั้นผู้ชายคนที่ขับรถยนต์สีขาว
เขาก็เลยบอกว่าเอ้าเมื่อก่อนไม่เห็นต้องมีบัตรก็ผ่านได้
นี่แหละค่ะเป็นคำตอบว่าเดี๋ยวนี้เขามีแล้วเพราะฉะนั้นรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะคะ
บางทีมันมีกฎของหมู่บ้านเขาแต่ก่อนอาจจะยังไม่มีนิติบุคคล
พอมีแล้วมันก็มีกฎระเบียบห้ามบุคคลภายนอกผ่านเข้าไป
เพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านด้วย